เอามาดูข่าวช็อกข่าวเมาส์กันหน่อยเมื่อวานนี้

ป้าข้างบ้านรวมถึงดิฉันด้วยยืนเมาส์กันอยู่ข้างกำแพง

เตียงหักเลิกรากับสามีคุณเอ็ดเวิร์ดบัตเทอรี่
นักธุรกิจลูกครึ่งอังกฤษฮ่องกงปิดฉากชีวิตคู่สิบสองปี
นี่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบพลอยเลย
บอกว่าเสียดายเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากจริง
เพราะว่าครอบครัวเขาก็น่ารักตลอดใช่ไหม

กับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้วนะคะ
แต่ความรักในความเป็นเพื่อนและความเป็นพ่อแม่ของเด็กยังคงอยู่
ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราเสมอค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการประกาศปิดฉากชีวิตคู่ สิบสอง ปีของเธอแบบชัดเจนนะคุณผู้ชม
เชื่อเลยแม้ว่าแฟนคลับจะเสียดายเราเองก็เสียดายเหมือนกัน
เพราะว่าภาพครอบครัวภาพจำของครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากนะคะ
คือพ่อแม่ก็น่ารักลูกก็น่ารักด้วยแต่ยังไงก็แล้วแต่เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ค่ะ
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณผู้ชม คู่นี้เขาคบหากันได้ปีเศ

หลังจากนั้นจดทะเบียนสมรสกันหกธันวาคมตามติดมาด้วยงานแต่งยี่สิบสองธันวาคม
ค่ำคืนนั้นเธอเป็นเจ้าสาวที่สวยมากจริง
หลายคนมองว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่ง
แล้วคุณเอ็ดเวิร์ดก็โชคดีด้วยที่ได้ผู้หญิงน่ารักคนนี้เป็นภรรยาค่ะ
หลังจากสละโสดนะพอลล่าก็ย้ายไปอยู่กับสามีที่ฮ่องกง
แล้วก็ไปกันที่อังกฤษต่อด้วยมีลูกด้วยกันสามคนค่ะ
แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตลอดเส้นทางชีวิตคู่สิบสองปีนั้น

แต่ว่าพอลล่าเองก็ต้องเจอกับข่าวลือในเรื่องของเตียงหัก
ลอยข้ามประเทศมาถึงสองครั้งสองคราค่ะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบคุณผู้ชมทั้งพอลล่าแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเนี่ย
ออกมาชี้แจงว่าไอ้ข่าวลือดังกล่าวที่บอกว่าเตียงหักเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องจริงผ่านมาสามปีคุณผู้ชม
กระทั่งเมื่อวานนี้สิบเจ็ดมกราคมจนกระทั่งวันก่อน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอลล่าก็ออกขออภัยค่ะ
ผ่านเวลามาจนกระทั่งเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน อืม
พอลล่าออกมาแจ้งข่าวว่าเลิกรากับสามี
ปิดฉากสถานะสามีภรรยาลงเรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่ความเป็นเพื่อนเป็นพ่อแม่ให้กับลูก
ที่น่ารักทั้งสามคนนั่นเองค่ะ
นะคะเขาก็คงปรับจูนกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพอลล่าแล้ว
ก็คุณเอ็ดเวิร์ดเดินหน้ากันต่อไปนะคะ